คุณผู้ชมคะไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้ตามข่าวนี้กันต่อหน่อยนะคะ
เพราะว่าดูเหมือนจะไม่จบง่ายจากกรณีที่กู้ภัยเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
คือไปเตะคนเมา เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเป็นวัยรุ่นนะคะ อ่า
แล้วปรากฏว่าเมาเดินโซซัดโซเซแบบทรงตัวแทบไม่อยู่ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกันแหละ
แต่ว่าจังหวะภาพกล้องวงจรปิดที่มันจับเอาไว้ได้เนี่ยคือเตะเสยคาง ฮะ
เสียงดังปั๊กจนเขาหงายหลังลงไปกองเลือดกลบปากเลยอะ
ตรงนี้เดี๋ยวอยากจะให้คุณผู้ชมรอฟังเสียงด้วย เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูแน่นอน
เพราะว่าวันนี้ที่เราตามให้ก็คือทางฝั่งคนเจ็บเขาบอกว่าเขาก็จะไม่ได้อะไรมากมายหรอก
แต่ฝั่งญาติบอกรับไม่ได้ยอมไม่ได้เด็ดขาด
กู้ภัยเองเขาก็ชี้แจงบอกว่าเขาก็ยอมรับผิดนะแต่เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย
ถ้าฝั่งคนเมาอะไม่ไปทำร้ายกู้ภัยก่อนคุณผู้ชมย้อนดูเหตุการณ์กันหน่อย
ค่ะ เจ็บปากนะ
ก่อนนะ หามาดีๆไม่อีฮะเนี่ย ไม่ได้เก็บกับห้ามได้ไหน บอกนะ
โอ้โหเสียง หงายหลังแบบล้มตึงน็อกลงไปเลยค่ะ
สลบไปเลยครับ นี่ค่ะคุณผู้ชมคือกล้องวงจรปิดบันทึกได้ทั้งภาพและเสียงนะคะ
ตั้งแต่สิบสี่ตุลาคมคือนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้แหละ
จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ค่ะนายอภินันจองคำนะคะ
เป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบปีสภาพไม่ต้องถามก็รู้ว่าเมาแน่นอน
เพราะว่าเดินเนี่ยคือเอาจริงทรงตัวแทบไม่อยู่เลยค่ะ
เดินก้าวหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังสามก้าวอะค่ะ
แล้วก็จะเดินตรงแต่ก็เลี้ยวซ้ายทีขวาทีเลื้อยเป็นงูอยู่แบบนี้นะคะ
ทีนี้ปรากฏว่าพอมาเดินโซซัดโซเซอยู่ตรงนี้บางบ้านเขาเลี้ยงหมาได้ยินเสียงหมาเห่าใช่ไหมคะ
หมามันก็เห่าตอนกลางคืนเจ้าของบ้านเลยโทรแจ้งตำรวจให้มาดู
ปรากฏว่ากู้ภัยมาถึงก่อนเป็นกู้ภัยเชียงดาวนะคะสามคนค่ะ
มาถึงก่อนที่ตำรวจจะมากู้ภัยก็ตอนแรกก็เดินไปประกบคือพยายามจะควบคุมมาแหละ
ควบคุมตัวว่าเออไปนั่งพักถี่รถไปอะไรยังไงก่อนไหม แล้วดีนะ
จริงเนี่ยเขาเดินหน้าเก้าหลังสามเก้าพ้นกล้องวงจรปิดไปแล้วนะ
แต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยกลับมาอยู่ตรงนี้พอดีเลย ก็คือเหมือนกู้ภัยพยายามจะเดินมาประกบ
เขาก็เดินถอยหลังหนีกลับมาตรงนี้แล้วเขาขัดขืนครับ
กู้ภัยบอกว่าคือก็พยายามที่จะคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ไปหนังพักดีๆเดี๋ยวจะเกิดอันตราย

จังหวะก่อนหน้านี้ที่เขาโดนถีบหน้าไปครั้งหนึ่งแล้ว

ทำไมถึงมาทำแบบนี้เข้ามาดี
แต่ว่าเขาไม่ได้พูดว่าคุณกับผมนะหลังจากนั้นพอสิ้นเสียงคำนี้ปุ๊บก็เนี่ยค่ะ
เสยคาหงายหลังแบบนี้เลยแล้วกู้ภัยสามคนก็ทิ้งเขานอนสลบนิ่งอยู่ไปแบบนั้นนะ
จนสักพักเขารู้สึกตัวถึงค่อยเดินกลับมาอันนี้เป็นจังหวะโอ้โห
นิ่งลงไปเลยค่ะไม่รู้หัวกระแทกพื้นด้วยหรือเปล่านะเอาจริง
เพราะหงายไปเลยพอเตะเสร็จก็ไปเดินไปเลยแบบนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวินิจฉัยพินิจศักดิ์ ผู้กำกับการสภเชียงดาวนะคะ
บอกว่าตำรวจเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุหลังกู้ภัยสิบห้านาที ครับ
ตอนตำรวจไปถึงเนี่ยเห็นว่านายอภินันมีเลือดออก
ก็เลยให้กู้ภัยแก๊งนี้แหละพาส่งโรงพยาบาล
ตอนนั้นตำรวจยังไม่รู้ว่านายอภินันถูกทำร้ายนะคะ
เพราะว่านายอภินันเองก็ยังพูดไม่ได้ รอยเลือดยังอยู่เลยว่ะ
ใช่นั่นคือกองเลือดเลยค่ะก็คือน่ะโดนแรงขนาดนั้นอะ
ทีนี้พออาการเริ่มดีขึ้นรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
นายพินันเขาก็ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับกู้ภัยคนที่เตะเขา
ชื่อว่านายอภิชาติเรือนแก้วอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกู้ภัยเชียงดาวนะคะตำรวจก็เชิญทั้งสองฝ่ายมาคุยเจรจากันแล้วแหละ
ตอนคุยเจรจาเนี่ยทางฝั่งของกู้ภัยก็คือนายอภิชาติเขาก็ขอโทษ ครับ
แล้วก็ยอมรับผิดแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดการแล้วก็ดูแลรับผิดชอบเรื่องค่ารักษาให้
ฝั่งนายอภินันเองเขาก็ไม่ติดใจอะไรแต่ว่าครอบครัวและญาติของนายอภินันบอกว่าติด
ติดใจยอมรับไม่ได้เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วรู้สึกว่าไม่อยากที่จะยอมความ ครับ
ฝั่งกู้ภัยเองก็ก็รับผิดทุกอย่างขอโทษทุกอย่างอะนะคะคือตอนนี้เนี่ยนายพินันถูกส่งตัวไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสันทรายนะคะ
เพราะว่าต้องผ่าตัดเพราะว่าจังหวะที่โดนเตะดังปั๊กนั่นน่ะกรามหักเลยค่ะทีนี้ทางด้านคดีความก็เท่ากับว่า
ถ้าญาติไม่ยอมความก็แปลว่าการดำเนินคดีจะต้องมีการเกิดขึ้นนะคะ
แต่ต้องรอผลตรวจบาดแผลของนายอภินันก่อนว่า
มันสาหัสหรือไม่สาหัสเพราะมันส่งผลต่อการเขียน
หรือว่าแจ้งข้อกล่าวหาในสำนวนคดีของตำรวจด้วย
ไม่คือมันจะมีเหตุผลข้อไหนล่ะครับคุณผู้ชมครับ
กู้ภัยจะไปทำแบบนี้ได้ ตกลงคุณจะมาช่วยหรือคุณจะมาซ้ำเขา
ว่าเขาเมานะฮะคือยังไงกู้ภัยก็ต้องหาวิธีและหาทางช่วยเหลือแล้วครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งกู้ภัยเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วเดี๋ยวรอฟังนะคะ
มีฝั่งของกู้ภัยด้วยเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เราได้คุยกับ
เธอบอกว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วตกใจมาก
รับไม่ได้เลยกับเหตุการณ์นี้กู้ภัยคือจิตอาสาไม่ใช่เหรอ
ทำไมถึงมาทำกับคนไม่รู้เรื่องแบบนี้
แล้วเธอก็บอกว่าอภินันน่ะนี่ยังไม่รู้ตัวเลยนะ
ว่าโดนกู้ภัยเตะเสยปลายคางอืมอ่า
นันนึกว่าตัวเองรถล้มจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
เป็นการจงใจทำร้ายมากกว่าค่ะ เขาแสดงความเสียใจอะไรไหม

คู่กรณีค่ะ ไม่มีนะคะไม่มีไม่มีขอโทษไม่มีอะไรเลย
คืออยากจะถามด้วยซ้ำว่ากู้ภัยชุดนี้ได้รับการฝึกอบรมไหม
หรือยังไงค่ะอันนี้คือคืออยากจะอยากจะถามเขาว่า
ได้รับการฝึกอบรมไหมตอนที่ฝึกอบรมอะคืออ่า
เอาง่ายนะคะพี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งเนาะที่เมื่อก่อนทำงานกู้ภัยมาค่ะ
การอบรมเนี่ยคือทุกอย่างมันต้องมีใช้ความอดทนอย่างสูง
ถึงแม้จะมีแรงกดดันขนาดไหนเราก็ต้องไปช่วยเหลือเขา
ทำให้เขาสบายใจทำให้เขาผ่อนคลายค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะไปเลือกที่รักมักที่ชังหรือว่าไม่ถูกใจ
ก็จะทำร้ายเขาอย่างนี้มันไม่สมควรนะคะไม่ได้ค่ะ
คือญาติบอกว่ากู้ภัยไม่มีแสดงความเสียใจไม่ยอมขอโทษไม่อะไรทั้งสิ้น
ครับแต่ว่านายวิทยาบุญมากหัวหน้าทีมกู้ภัยเชียงดาว
เขาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเราเพราะว่าเราก็ต้องโทรไปถามฝั่งเขาเหมือนกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
เพื่อที่จะได้ฟังความทั้งสองด้านนะคะเขาบอกว่ากู้ภัยเนี่ยยินยอมรับผิดทุกอย่าง
แล้วก็ยินยอมที่จะรับผิดชอบเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาของนายอภินันด้วย
แล้วก็ขอโทษด้วยจะดูแลชดเชยรายได้ระหว่างรักษาตัวด้วย
แต่เรื่องนี้หัวหน้ากู้ภัยบอกแบบนี้นะคะว่ามันไม่ใช่การทำร้ายร่างกาย
แต่มันถือเป็นความผิดร่วมกันเพราะว่านายอภินันเองไปทำร้ายกู้ภัยก่อน
กู้ภัยก็เลยทำกลับอันนี้คือคำชี้แจงของหัวหน้ากู้ภัยเชียงดาวนะคะ
แม่ คนเมาก็จำอะไรไม่ได้แล้วซะด้วยถ้าฟื้นขึ้นมาจำได้อยากจะถามว่าไปทำอะไรเขา
นอกจากไปถามเขาว่าคุณเป็นพ่อผมเหรอ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ตำรวจแล้วล่ะค่ะที่จะต้องมี การพูดคุยเจรจาว่าสุดท้ายแล้ว นะฮะ
มันเป็นความผิดในลักษณะแบบไหนยังไงกันแน่นะคะครับ